มาอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวของความเชื่อกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาพบกับรากตะเคียนที่มีอายุเป็นร้อยปีค่ะ

และที่สำคัญเขาบอกว่าไปดูหน่อยว่าเจออะไรเด็ดหรือเปล่า

รากต้นตะเคียนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
อยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองบึงตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมือง

ห่างจากสรรเขื่อนมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเองนะคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาพบรากตะเคียนที่มีอายุเป็นร้อยปี
รากนี้ขนาดใหญ่มาก

ส่วนลำต้นก็ใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ คนโอบแน่

คนทรงเจ้าในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า

บอกว่าอยากอยู่ตรงนี้อยู่บนฝั่ง

แต่ชาวบ้านเขาก็ยังไม่สามารถนำขึ้นมาจากฝั่งได้

ก็เลยได้มีการเชิญเจ้าอาวาสนะคะ
เจ้าอาวาสวัดน้ำโจรมาทำพิธีเชิญเจ้าแม่ตะเคียน

และบริเวณแห่งนี้เขาบอกว่ามันมีความสงบร่มรื่นสวยงามมาก
เจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนสุพรรณี
คุณสง่าทัพคล้ายผู้ใหญ่บ้านก็เลยเล่าให้ฟังต่อว่า
ชาวบ้านเขาเห็นรากตะเคียนขนาดใหญ่อยู่ในลำรางน้ำ
ที่มันเชื่อมต่อกับคลองบึงแถวท้ายหมู่สิบสอง
ซึ่งอยู่มาหลายสิบปีแล้วคือชาวบ้านเขาเห็นมานานแล้ว ครับ
แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าถูกน้ำพัดมาจากที่เดิมเลย
อยู่มาวันหนึ่งกระทั่งฝนตกช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองบึงมันเต็ม
รากตะเคียนก็ลอยน้ำมาไกลจากท้ายหมู่บ้านระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร
จนกระทั่งมาติดอยู่ที่บริเวณตลิ่งตรงนี้แหละ
มันเหมือนว่าจังหวะมันช่างเป็นใจซะเหลือเกิน

ใช่ค่ะซึ่งหลังจากที่นำรากตะเคียนขึ้นมาวางไว้
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ทยอยเข้ามามามุงดูกันแบบนี้
แล้วก็แน่นอนแหละเขาก็จะมาหาอะไรเด็ดกัน ครับ

เพราะว่าบางคนก็อาจจะเจอบ้างบางคนก็อาจจะไม่เจอ
หรือบางคนก็เห็นแตกต่างกันออกไป
แต่ที่ดิฉันเห็นนั้นมันคือแป้งอย่างเดียว

อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ